นี้นะใครไม่มีหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านี่ก็เหมือนจะเป็นตัวประหลาดอยู่แล้วนะ
เรานะบางทีจะไอแบบอุ๊ยกลัวคนรังเกียจต้องแอบไอไอเบากระแอ้มกระแอ้มใน
เพราะว่ามันเป็นอาการของคนที่ติดโควิดเหมือนกัน
แต่มันมีพฤติกรรมของผู้ชายคนหนึ่งหนักไปกว่าสิ่งที่ผมพูด
ตอนขึ้นรถเมย์ใส่หน้ากากอนามัยขึ้นไปนะขึ้นไปปุ๊บถอดแคะขี้มูกป้าย
ตรงนั้นตรงนี้ยังไม่พอ ถมน้ำลายถุยใส่พื้นรถเมย์ด้วย ค่ะ โอ้โห
กระเป๋ารถเมย์ทนไม่ไหวชาวบ้านทนไม่ไหวไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่า

ได้ยังไงรถสาธารณะทำได้ยังไง ลงตรงนี้เลย
ลงเลยครับคุณยังไม่ปฏิบัติตามเชิญครับ
แล้วทำไมคุณไม่ปิดแมส ต้องปิดแมสค่ะ เนี่ยหน้ากากอะทำไมคุณไม่ปิด

ผมโทรเจ้าที่ตำรวจมา โอเคนะ ทิ้งมารถอีกต่างหาก ดู ดู

น้ำลายบนรถ โอ้ยเนาะ เชิญค่ะ เขาบ้วนน้ำลายบนรถด้วยเช็ดขี้มูกจามบนรถ โอ้โห
เมื่อกี้นี่ดูภาพคนนั่งข้างผมเห็นใจลุงคนนั้นมากเลยนะ

สั่งน้ำมูกเช็ดแล้วเอาขี้มูกป้ายตรงนั้นตรงนี้
เออคือสารคัดหลังเนี่ย
เป็นต้นต่อของการแพร่เชื้อเลย

ทำยังไงก็ไม่ยอมหยุดพฤติกรรมแบบนั้น

มึนยังบ้วนน้ำลายบนรถ
ยังแคะขี้มูกแล้วก็พูดอยู่ว่าจะลงซีคอน

ภาวะผู้ชายคนนี้นั่งติดติดกันหลายคน

นั่งเอียงหลบอย่างหวาดระแวงสายตา

ซึ่งอยู่แถวนั้นมานำตัวผู้ชายเสื้อส้ม

ดาบหมูครับหรือว่าดาบตำรวจคงศักดิ์จันกระจ่าง

เขาบอกว่าชายเสื้อส้มน่าจะเป็นคนที่สติ

แล้วก็ไม่น่าจะติดโควิดหรอก
เบื้องต้นตำรวจตักเตือนเข้าไปแล้วก็ปล่อยให้กลับบ้านไปก่อนนะ

เพราะว่าขอสมกรเองก็มีระเบียบชัดเจนว่า

ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ขึ้นไม่ได้
ถ้าเกิดพบผู้โดยสารบ้วนน้ำลายลงพื้นพนักงานมีสิทธิ์
จากรถได้เลยนะแล้วไปเปลี่ยนไปไปเอารถไปเปลี่ยนเลย
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะฮะ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเราก็ยังไม่ทราบว่าชายคนนี้เขามีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใด
หรือเขามีความผิดปกติจริงหรือเปล่า

หรือว่าบรรดายญาติพี่น้องดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เอาไปตรวจซะเพื่อความปลอดภัยนะครับ